เหตุรถขนส่งพัสดุไปชนท้ายรถกระบะ
จนตกลงไปข้างทางคุณผู้ชมฮะ
สองสามีภรรยาสองคนในรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ภาพวงจรปิดจับภาพของอุบัติเหตุได้ชัดเจนเลย
อาจจะดูไกลหน่อยแต่เห็นชัดนะฮะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็รถกระบะตู้ทึบก็ขับมาค่อนข้างจะเร็ว
เป็นภาพเหตุการณ์ที่รถกระบะตู้ทึบ
หรือว่ารถขนส่งพัสดุเอกชนนะขับมาด้วยความเร็วก่อน
พุ่งชนท้ายรถกระบะที่อยู่ด้านหน้า
เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าก่อน
แล้วก็ตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายสุวินทวง
เส้นทางจากแยกโคกปีบมุ่งหน้าพนมสารคาม
ก่อนถึงเขตเทศบาลศรีมโหสถ

จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นายโสพล
บัวส่องสายอายุหกสิบสามปี
แล้วก็นางบุญทิมบัวส่องสายอายุห้าสิบสามปี
เป็นสามีภรรยาที่อยู่ที่รถกระบะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างเร่งช่วยเหลือ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน

รถกระบะมันพลิกตะแคงแบบนี้นะครับ

หลังเกิดเหตุได้ขับรถประคองเข้าจอดข้างทาง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าสิบเมตร

บอกว่ามองไม่เห็นรถกระบะคันที่อยู่ข้างหน้า
พอรู้สึกตัวอีกทีก็ชนไปแล้วนะฮะ
แต่ตำรวจต้องนำตัวไปที่โรงพัก

การที่มองไม่เห็นเพราะอะไร
และการที่ขับมาเร็วแบบนี้เพราะอะไร

ก็ต้องเนี่ยนำตัวไปสอบปากคำต่อนะครับ อืม ยัง